ผมผมเข้าเข้าซอยวิภาวดีสิบหกแล้วแล้วไปยังไงต่อครับ
อยู่แยกสามทับสองขีดหกแปด

สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรา มาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้มาส่งของค่ะแต่ต้องรีบส่งแต่เช้าหน่อยนะคะ
เพราะว่าช่วงบ่ายดูเหมือนฝนจะมานะ
แค่ตอนเช้าเนี่ยฟ้าก็ครึมซะละ
แต่เขาบอกว่าวันนี้นะจุดที่เกิดฝนมันจะเปลี่ยนเล็กน้อย
มันจะกดต่ำลงมาค่ะเพราะว่าตอนนี้ลมหนาวจากประเทศจีน
หลายคนตกใจลมหนาวมาแล้วเหรอมาแต่เขาไม่ได้ทำให้เราหนาวเย็นอะไรหรอกนะคะ
เขามากดร่องฝนที่เคยอยู่ทางตอนบนตรงนี้ของประเทศไทย
ให้เลื่อนต่ำลงมาเล็กน้อยทำให้วันนี้เป็นต้นไป
สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะคะฝนจะมาเกาะอยู่แถวนี้ค่ะ
อีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ตอนบน
จะมีฝนเยอะนะสัปดาห์นี้นะคะฝนจะเกิดขึ้นช่วงไหนบ้าง
ฝนเนี่ยช่วงเช้าๆอาจจะแค่ฟ้าครึ้มค่ะมีตกปรอยๆเล็กน้อย
มาจริงมาจังช่วงบ่ายค่ะบ่ายสามเป็นต้นไป ฟู
นึกว่างูเห่าไม่ใช่นะคะฟู่นี่คือเสียงฝนนะคะ
มาเต็มเลยค่ะจุดที่ร่องฝนพาดผ่านนั่นแหละตรงนี้ค่ะ
ทางตอนกลางของประเทศนั้นและมีฝนเพิ่มเติม
ในพื้นที่ภาคใต้ด้วยเพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังคงพัดพาความชื้นมาเป็นฝนอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นนะคะเอาภาพรวมเลยนะทั้งอ่าวไทย
อันดามันลดลงนะคะอันดามันจุดที่มีฝนคลื่น
จะสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ส่วนอ่าวไทยลดลงชัดเจนนะคะจุดที่มีฝนก็สูงประมาณหนึ่งเมตร
แต่อย่างไรก็ตามฟังคำประกาศและคำเตือนอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
เรื่องของอุณหภูมิช่วงนี้ไม่ค่อยน่าห่วงเลยค่ะ
เพราะว่าฝนตกลงมาทำให้อุณหภูมิเย็นสบายตลอดทั้งวัน
โดยเฉลี่ยสูงสุดเลยนะไม่เกินสามสิบห้าองศาเซลเซียสค่ะ